มือมีดห้าวบุกเดี่ยวจี้รอปภขู่เงินธนาคารนะ

ผู้ชายคนนี้คนที่ดอมอ่านนั่นแหละ ครับ
ใช้มีดไปเข้าไปในแบงค์

คือเข้ามา เข้ามานี่โอ้โห เหี้ยม เลย กระชาก กระชากคอพี่รปภ มีมีดแล้วก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปจะให้เขาพาไปเข้าเคาน์เตอร์นะครับพยายามเดินหาพนักงานอยู่นานพนักงานก็ เออ โห ดัน คอรปภก่อนเลย อ่า
ไม่ค่อยมี สุดท้ายก็กลับออกไป เออข่าวนี้มีเท่านี้นะคุณผู้ชมมีเท่านี้แหละ เออนี่ผู้ จบแล้วเหรอ
ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าธนาคารออมสิน
สาขาสุขสวัสดิ์ถนนสุขสวัสดิ์ใกล้ปากซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเจ็ดทับสองตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปรา
การเปิดประตูเข้าไป ขาโหดเลยใช้มีดจี้รปภอยู่นะครับที่นั่งอยู่หน้าประตูกระชากคอเสื้อลาก

รปภเข้าไปที่เคาน์เตอร์จังหวะนั้นพนักงานกับลูกค้าก็หนีกันแล้วนะครับแต่คนไม่เยอะคนไม่เยอะคนร้ายก็ใช้มีดนะครับจี้ไปทางนั้นทีส่องไปทางนี้ทีนะครับบอกพนักงานเปิดประตูนะแต่เขาเข้าไปไม่ได้นะครับนี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นจะบ่ายสามอยู่แล้วของเมื่อวานนี้นาย
วัชลินการวิทกิจนะครับอายุหกสิบแปดปีรปภท่านเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเล่าบอกว่าโอ้ผมดูอยู่ผมดูอยู่คุณเบิร์ต
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบรูปร่างตัวไม่ใหญ่สันทัศน์สูงสัก
ร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรได้อะ สวมเสื้อแขนยาวสีครีมอืม
กางเกงยีนขาขายาวสีดำโอ้โหมีดมันแหลมเปรี้ยวเลยนะ
ยาวสักฟุตได้มาขู่บอกจะป้นธนาคาร
ปล้นธนาคารปั๊บนะฮะแต่ช่วงนั้นนะคุณผู้ชม
นะครับดาวโจรไม่ขึ้นมั้งฝนตกหนัก
คนร้ายก็เลยแบบว่าไม่รู้ทึกยังไงมาก่อเหตุเวลานั้น
แล้วมันไม่ค่อยมีลูกค้าไงนะครับไม่ค่อยมีคนเดินผ่านมั้
โล่งเชียว ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าเออนะครับ
ใช้เวลานี้แหละเพราะไม่ค่อยมีคนที่ไหนได้
พอเข้าไปก็ทรัพย์สินอะไรก็ไม่ได้แล้วแต่ดีนะที่
เคราะห์ดีที่ไม่ทำร้ายพี่รบพอ
ก็ปล่อยรอปภไปแล้วก็เดินออกไปนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดง

เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีครับ

ลุงบอกกับลุงวินนะไปวัดดาวดึงหน่อยเดี๋ยวลุงไปทางรัฐนะเดี๋ยวไปตามผม

พอไปถึงซอยเปลี่ยวถึงทางลัดเอามีดจี้ชิงมอเตอร์ไซค์ลุง
และเอาตังค่าโดยสารลุงเพิ่งวิ่งตอนเช้ามาได้ไม่ถึงร้อย

นี่ผู้ก่อเหตุคือหลังจากที่จี้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะ
เอามอเตอร์ไซค์ลุงมา ได้ตังค่าวินลุงมาด้วยเจ็ดสิบบาท ครับ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของลุงหนีไปกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
นี่ถนนประชาเศษนะคะอยู่ที่อำเภออำภาวาที่สมุทรสงคราม
จับภาพได้เลยเขาไม่ได้ใส่เสื้อวินใช่สิเพราะว่าเขาคือคนที่มาขโมย
นี่นี่คนที่นั่งข้างหลังนะคะ ลุงวินคนนี้แหละ อ่า
คือคนที่โดนชิงมอเตอร์ไซค์ไปแล้วคนที่แต่งตัวโอ้โหดูเขาก็ใส่แจ็คเก็ตดำนะสะพายเป้ข้างหน้าเนี่ยแบบเนี้ยเขามาเอามอเตอร์ไซค์ก็ขี่ผ่านแยกอัมพวาเข้าไป
ที่ถนนสมุทรสงครามบางแพนะคะมุ่งหน้าไปซอยสองถนนบ้านคลองตรงที่อำเภออัมพวาค่ะ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ตอนสายใช่ไหม
ลุงวินคือลุงยงยุทธ์จุ้ยตานนะ
ก็ มาแจ้งความ บอกกับตำรวจว่า
คุณตำรวจช่วยด้วยเนี่ยผมโดนผู้โดยสารนะ
เพราะเป็นผู้ชายน่าจะอายุสักยี่สิบกว่าเนี่ย
เขาผิวคล้ำแต่สูงสักประมาณ๑หกสิบเซนได้
เขาบอกให้ผมไปส่งที่วัดดาวดึงหน่อย
แต่หลอกผมให้มาทางลัดตรงซอยสองถนนบ้านคลองตรง

ก็เห็นว่าเออเขาจะพาไปทางลัด ปรากฏว่าเขาเอามีดปาดตาลเนี่ยมาจี้โหมีดปาดตาลคมๆอะ ชิงรถมอเตอร์ไซค์ผม แล้วก็เอาเงินสด ผมเพิ่งวิ่งวินมาได้เจ็ดสิบบาท เอง ออกมาวิ่งตอนเช้าอะมันก็ยังเอาไป คุณลุงบอกว่าเฮ้ยผมท้อมอเตอร์ไซค์คันนี้นะเป็นเครื่องมือทำมาหากินอืม โอ้โ หของผม
วิ่งวินด้วยวิ่งส่งเด็กนักเรียนด้วย
แล้วพอผมโดนชิงมอเตอร์ไซค์ไปอะ

ไอ้พวกคนที่ก่อเหตุแบบนี้
ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามจับตัวได้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม
สืบสพอำภาวาจับตัวนายชานรงค์ได้
ไม่ทันพ้นวันนะนะ คนนี้แหละคุณผู้ชม
นั่งอยู่ในร้านอาหารอายุสิบเก้าเองนะ
แล้วก็มีของกลางคือรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงวิน
เอาไปพ่นสีพ่นสีแล้ว
ดูแล้วพ่นสีแบบลวกด้วยนะดอม
งานไม่ ละเอียด รีบคุณน้ำ แข็ง รีบครับ ใช่ ใช่
เนี่ยสักแต่ว่าพ่นให้มันพอพลังตาได้
ป้ายทะเบียนมันก็พ่นเนาะ ไม่ให้มองเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เออ ฮะ
แหมแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่รอดอยู่แล้ว
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ค่ะถามนายชานรงค์
เอ้าทำไมตอนที่ถามเนี่ยเขาสะทกสะท้านไหมอะ
ทำทำไมเอาลองดูท่าทีเขาสิสะทกสะท้านกับการก่อเหตุไหม นินทำทำไมอะ อยากได้รถ อยากได้รถ แล้วของของเราปกติเราไม่มีเหรอ?
เขายิ้มหรือว่านั่นคือลักษณะหน้าของเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วมาขโมยเขาไม่รู้สึกผิดเหรอเฉย เฉยๆ

คุมตัวนายชานรงค์วัยสิบเก้าคนนี้

สภาพมอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้ถอดแยกเป็นชิ้นส่วน

ดีใจอย่างน้อยวันนี้
จะได้ไปรับเด็กนักเรียนส่งเด็กนักเรียนแล้วก็วิ่งวิน

ยกมือไหว้ใหญ่เลยใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงไงตำรวจตามรวบตัวคนก่อเหตุได้นะคะ

พออำภาวานะ แหมแต่น้องเขาสิบเก้าปีมีคดีติดตัวซะละ ใช่
อนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยแบบนี้